เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เงินที่ค้างจ่ายตั้งแต่เดือนมีนาคม
จนถึงปัจจุบันนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวม

ซึ่งมีปัญหามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ตัดสินว่าจะลดขั้นตอนในการเบิกจ่ายลง
โดยสมาคมนั้นยืนยันพร้อมที่จะจ่ายให้ทันที
ถ้าได้หลักฐานเบิกจ่ายจากผู้ตัดสินครบถ้วน
ซึ่งตอนนี้ได้เอกสารครบเพียงแค่ ยี่สิบสาม คู่

คาดว่าภายในสองสัปดาห์น่าจะได้ครบก่อนที่จะส่งให้
ส่วนความเคลื่อนไหวก่อนเกมบิ๊กแมชโตโยต้าไทยลีก

พบกับ เมืองทอง ยูไนเต็ดในวัน พรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มตั้งแต่ เด็กว่า ผมต้อง ขยันอะไรเงี้ยผมฝึกซ
บุรีรำนั้นยึดสถิติไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว
ติดต่อ กันสี่ สิบสี่นัด กลายเป็น ทีมอันดับที่ เก้า ของ เอเชียนะครับสนามซ้อมถ้าเราแบบไม่ไม่ทุ่มเท ไม่ไม่ให้กับมัน เกินร้อยอะ

ซึ่งล่าสุดทางด้าน นรบดิน วีรวัฒโนดมคือเวลาที่ เราแพ้ อะไรเงี้ยเราก็คิดว่

ได้ฝาก ข้อความ ก่อน เกมถึงเม สซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์ของ เมืองทองว่า ปรับปรุงทำให้ทีมเรา กลับมาชนะ ดีกว่าก็ฝากคนที่ อยากมา

ซึ่งทางบุรีรำเองก็ต้องการสามแต้มเช่นกันนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนรบดินกับชนะทิพย์ถือว่าสนิทสนมกันเป็นอย่างดีทั้งในและนอกสนาม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเมืองทองเคยเจอกับบุรีรำมาแล้ว ยี่สิบ นัด แล้วก็เมืองทองไม่เคยชนะบุรีรัมย์เลย
แต่ว่าในสี่ฤดูการหลังสุดนะครับที่เล่นที่บ้านของบุรีรำ
บุรีรำเองก็ไม่เคยชนะเมืองทองเพราะว่าออกเสมอหมดเลยนะครับ
ส่วนทางด้านชนะทิพย์ครับก็ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสารโฟ
ทูนิตยสารชื่อดังของอังกฤษให้เป็น
แข้งเอเชียยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบเก้า
เป็นอันดับที่สามสิบเจ็ดจากห้าสิบอันดับนะครับ
โดยวัดจากผลงานในระดับสโมสรและทีมชาติ
อกจากนี้ยังถือว่าเป็นนักเตะไทยหนึ่งในสองคน
ส่วนนักเตะไทยอีกรายจะมีการประกาศชื่อ